เหตุการณ์ที่พระพิสุกไปไล่ฟันชายคนหนึ่ง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสกลางถนนเยาวราช

ใช่คือหลายคนก็ตกใจว่าเดี๋ยวก่อน

พระถือมีดถือมีดแล้วก็ไล่ฟันคน
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาวันนี้ล่าสุดญาติของทางด้านผู้บาดเจ็บออกมายืนยัน
บอกว่าเห็นพระภิกษุรูปนี้ทำตัวไม่เหมาะสมก็เลยเข้าไปตักเตือนไม่น่าจะทำกันรุนแรงถึงขนาดนี้
คือเราต้องย้อมผ้าเป็นขาวดำคุณผู้ชมเพราะว่าคือเลือดเขาออกเยอะมาก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมคะที่นายนิวัฒน์ประจันตเสนอายุ ห้าสิบสี่ ปี
อดีตพระภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในอาการคุ้มคลั่งแล้วก็ใช้มีดไล่ทำร้ายชาวบ้าน
แล้วก็ไล่ล่านายนารินอัครโชธกะวนิษฐ์อายุสามสิบปี
ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมคะนอนเลือดอาบทั้งตัวเลย
ทีนี้ชาวต่างชาติเขาเห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้ามาช่วยพยุงตัวเอาไว้
จากภาพจะเห็นนะคะว่าพระภิกษุรูปนี้อยู่ในลักษณะถอดจีวรออกครึ่งตัว
มือถือมีดไว้ในมือตลอดเวลา
หลังก่อเหตุพระรูปนี้ก็ยังคงอยู่ในที่เกิดเหตุ
ยืนมองชายที่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้หนีไปไหน
ชาวบ้านที่มาดูเนี่ยนะคะก็เข้ามามุงดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนที่ตำรวจจะเข้ามารวบตัวพระรูปนี้เอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
บริเวณด้านหน้าโรงแรมบนถนนเยาวราช
เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะมีกระแสข่าวออกมานะคะว่า
ผู้บาดเจ็บเข้าไปขอเงินพระภิกษุแต่พระไม่ให้
ก็เลยไปท้าทายจนทำให้พระบันดาลโทษะ
แล้วก็ก่อเหตุกระหน่ำฟันจนอาการสาหัส
แต่ล่าสุดค่ะทีมข่าวเราอะเนี่ยคุณพลอยสจีนะ
ไปคุยกับนายวีรวงอัครโชติกวนิษฐ
พ่อของนายนารินผู้บาดเจ็บที่ถูกฟันค่ะ
พ่อบอกว่าวันเกิดเหตุลูกเห็นพระรูปนี้
มีท่าทางพิรุษแล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เลยเข้าไปว่ากล่าวตักเตือนและพยายามจะนำตัวส่งตำรวจ
ซึ่งป้อมตำรวจมันอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุ

แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับก็คือถูกกระหน่ำฟันกลับมาเลยนะคะ
แล้วก็ที่คอถูกฟันเป็นแผลลึกเลย

คุณพ่อก็บอกว่าก็มีข่าวออกมาต่างนาน
ลักษณะว่าลูกเข้าไปขอเงินพระไปท้าทายพระ

ซึ่งคุณพ่อขอยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
ก็ยืนยันว่าที่พูดกันไม่ใช่เหตุการณ์

จากนี้ก็ยังบอกอีกว่าปกติลูกชาย

แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นทำนุบำรุงศาสนา
แล้วก็อยู่ในชมรมพระพุทธศาสนาด้วย
ทีนี้พอเห็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมที่จะทำลายศาสนา

ที่ตอนนี้ครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
เพราะว่าลูกชายเป็นลูกคนเดียวของบ้าน
แล้วก็มาถูกกระทำลักษณะเกินกว่าเหตุ
ไม่น่าจะต้องมาทำกันถึงขนาดนี้ค่ะ
คือน้องเขาคิดว่าพระรูปนี้เป็นพระปลอม

ก็เลยจะพาไปหาตำรวจนี่ครับให้ตำรวจเขาจัดการ

เขาเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องทางด้านนี้เขาจะจะนั่นมากนะครับ
ก็เป็นคนเรียบร้อยดีฮะ
ไม่เกเลไม่อะไรครับ
ใช่ครับอยู่ชมรมพุทธด้วยครับ
ถ้าเขาเห็นอะไรแบบแบบด้านด้านเกี่ยวกับด้านถ้าไม่ถูกต้องก็จะ ไม่ยอม
เบื้องต้นนะคะตอนนี้ตำรวจก็นำตัวพระภิกษุรูปนี้เนี่ยไปทำการศึก
พร้อมแจ้งข้อหาไว้สองข้อหา
นั่นก็คือพยายามฆ่าและพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะค่ะ